ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
เขาบอกว่าที่นั่นน่ะตลาดแตกเลย

ผมว่าผมเจอผู้หญิงที่จะปกป้องผมได้แล้วล่ะ

ระวังระวังระวังค่อยใจเย็น
คนนี้แหละดอม ครับ คนนี้แหละผู้หญิงที่จะปกป้องพี่ได้
ส่วนพี่เบิร์ตก็จะไปอยู่กับฝูงชนที่หลบหนีจากงูไป
นี่แหละครับโอ้โหเก่งจริงแม่ค้าคนนี้
จับหางงูเหลือมลากลากลากลากมานะครับโอ้โห
คนในตลาดเขาแตกตื่นตกใจกันหมด
งูเหลือมคงคิดเฮ้ยนี่เหลือมนะ ไม่กลัวหน่อยเหรอ เออ ไม่
งูมันคงบอกนะไม่ให้เกียรติกูเลย

แต่ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ยิ้มหัวเราะอารมณ์ดีเลย
ใช้มือเปล่าจับใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

พื้นที่ตะบนท่าตูมศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ

หรือลูกมันเออตัวมันเล็กกว่าเป็นไปได้นะครับ
ตลาดนี้เขาขายแต่เช้ามืดจนถึงเย็นนะ
คือบริเวณที่เจองูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังของร้านขายหมู
มันน่าจะไปกินหมูแหละชื่อร้านเอกหมูซิ่ง
ซึ่งแม่ค้าใจเด็ดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้คือนางสาวริม
นางสาวริมเป็นแรงงานต่างด้าว ครับ
อ้าวนะครับเป็นลูกจ้างของร้านนี้ อ๋อคนนี้เหรอ
เธอเล่าบอกว่าริมเล่าบอกว่าเธอไม่กลัวงู
เธอไม่กลัวงูแต่สัตว์ที่เธออ๋อแม่

รู้ไหม จิ้งจก จิ้งจก แม่เจ้าประคุณ อะไรฮะ ว่าแล้วเชียว เออ งูเหลือมไม่กลัว
งูไม่กลัวเจองูไม่กลัวกลัวจิ้งจก
นะครับคือก่อนหน้านี้จับงูออกไปแล้วหนึ่งตัวนะ
ส่วนตัวล่าสุดเนี่ยเลื้อยเข้ามาหลังร้าน

แต่ที่หนักก็ดูเห็นตัวมันอวบอ้วนไหม

นะครับทีมข่าวยังทราบว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ก็มีการจับงูเหลือมได้หนึ่งตัวในตลาดแห่งนี้
พี่เมื่อกี้พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นคนจับ
ยาวสองเมตรน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝากบอก
ถ้าเจอสัตว์มีพิษอย่าอย่า

หนึ่งเก้าเก้า ให้เจ้าหน้าที่มาจับดีกว่าครับ

นึกถึงพี่รัฐาเลยอะพี่รัฐาสาขาสองเนี่ย
แต่ว่าพี่เขาจับงูเหลือมพี่เบิร์ตก็จับจิ้งจกไปแล้วกัน ในระหว่างที่
ในระหว่างที่เขาจับงูเหลือมนะผมก็จะจิ้งจกโยนใส่